คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเรามีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
คือมีพ่อค้าขายไก่ย่างเขาก็ขายไก่ย่างอยู่ริมทาง
อยู่ดีมีรถเก่งคันหนึ่งพุ่งมาชนแบบเต็มเลยอะค่ะ
คือตอนนี้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะพ่อค้าขายไก่ย่างคนนี้
คือแขนขาหักขยับตัวไม่ได้ต้องนอนติดเตียงค่ะ
จะขับถ่ายจะอะไรก็ต้องให้ญาตินำอุจจาระนำอะไรไปเททิ้ง
เขาบอกว่าเขาโอ้โหทำอะไรไม่ได้เลยทำงานก็ไม่ได้ขายของก็ไม่ได้
แล้วค่ารักษาพยาบาลต้องเอาเงินเก็บของตัวเอง
จนตอนนี้เงินจะหมดอยู่แล้วก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็เลยมาร้องกับสื่อด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันค่ะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะคือพุ่งเข้าไปแรงมากนะคะ
มีทั้งพ่อค้าขายไก่ย่างแล้วก็มีทั้งลูกค้าที่ยืนอยู่
แล้วโดนชนกันไปเต็มเลยนะคะ
แล้วก็คนขับเนี่ยเป็นสาวธอมนะคะมากับแฟนสาว
พอลงไปถ้าคุณผู้ชมลองฟังเสียงดูตามคลิปที่เปิดไปเมื่อสักครู่นี้

ทะเลาะกับแฟนในรถแล้วก็ขับรถมาเนี่ยพุ่งชนเข้ามาแบบนี้
แต่ไม่แน่ใจว่าคนขับเมาด้วยหรือไม่นะคะ
ทีมข่าวได้รับการร้องเรียนเพื่อขอความเป็นธรรมมาค่ะ

ชื่อว่านายกษรพิมพ์แก้วอายุห้าสิบหกปีแล้วนะคะ
กลางดึกยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ตีสอง
ยืนขายไก่ย่างอยู่ที่ซอยหน้าโรงเรียนสตรีวิทยาสอง
แล้วรถเก๋งสีขาวคันนี้พุ่งมาแบบแรงมาก
คุณลุงกษรเนี่ยโดนชนแบบเต็มตัวกระเด็นไปเลยอะค่ะ

แขนหักขาหักคือขาหักสองข้าง
แขนขวาหักนะคะหมดสติในที่เกิดเหตุ
ส่วนลูกค้าที่ยืนซื้อไก่ย่างอยู่ก็โดนรถชนอัดเข้าไปกับร้านตรงนั้นนะคะ
ลูกค้าบางคนกระโดดหลบทัน
แล้วก็รถพ่วงข้างเสียหายทั้งคันคุณผู้ชมค่ะ
แต่อย่างที่เห็นในคลิปคนขับไม่ได้หนี
เป็นสาวหล่อคือเป็นธอมอะนะคะ
ลงมาดูมาขอโทษมายกมือไหว้มาถามอาการ
แล้วเขาก็บอกว่าทะเลาะกับแฟนสาว
แล้วเขาก็ไปดูแฟนสาวที่นั่งข้างคนขับ

แฟนสาวก็ลงมาขอโทษเหมือนกัน
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดนี้เลย
จุดตามภาพในกล้องวงจรปิดเลยนะคะ
อยู่หน้าร้านขายอาหารญี่ปุ่นค่ะ

เราก็ไปถามคนเห็นเหตุการณ์นะคะ
นางสาวปลายฟ้าอายุยี่สิบสามปี
บอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
เธอกำลังเดินไปหาซื้อของกิน
แล้วเห็นเต็มเลยเห็นกับตาเลยว่ารถสีขาวคันนี้รถเก๋ง
พุ่งมาชนใส่พ่อค้าขายไก่ย่างแบบชนแรงมาก
สังเกตเห็นว่าคนขับคล้ายเมา
คล้ายนะคะคนขับคล้ายเมา
แต่ก็ลงมาช่วยแหละแต่ก็คล้ายเมาแหละ
ตกใจมากพอมาเห็นข่าวว่าอ้าวคนขับรถเก๋งคันนั้น
ยังไม่ช่วยเหลือเยียวยาคุณลุงขายไก่ย่างเลยเหรอ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวไปหาคุณลุงกษรพ่อค้า
ขายไก่ย่างที่บาดเจ็บนะคะครับ
ต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ในห้องพักของตัวเอง

ขยับตัวไปไหนไม่ได้เลย
คุณลุงบอกเลยว่าเวลาจะทำธุระส่วนตัว
ถ่ายหนักถ่ายเบาปลดทุกข์อะไรเนี่ยนะ

คือนอนอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็ปลดทุกข์ใส่ถัง

คือหลังจากบาดเจ็บก็รักษาตัวที่โรงพยาบาล

แล้วไปพูดว่าหนูขอโทษนะลุง

ซื้อนมกล่องไปให้สี่กล่อง

กลับไปเลยติดต่อไม่ได้อีกเลย

แต่ปัญหาคือส่วนต่างมันมี

เดือดร้อนมากเพราะว่าพอบาดเจ็บเนี่ยทำมาหากินไม่ได้

คือเอาเงินเก็บมาใช้ในการรักษาตัวค่ะ

อยากให้คู่กรณีกลับมา

ตอนนี้แทบจะหมดตัวแล้ว
ไปนานไหมครับ ก็ ลุงก็จำไม่ค่อยได้ลุงก็เจ็บไปด้วย
ทั้งตัวเนอะ ก็ประมาณนานอยู่แล้วครับผมจนพวกตึกถึงมูลนิธิมา
เจ็บหนักเนอะจากนั้นลุงก็ไม่รู้อะไรเลย
ธรรมดาอยู่นะวันนั้นนะไม่เมานะดูดูนะ ก็เดินไปเดิน

ด้วยลุงก็เจ็บด้วยก็เลยแบบว่าเมาไม่เมาลุงไม่รู้หรอก
ประกันทางนู้นก็เสียให้ครับผมเขามีประกันเสียให้ผมอยู่
ลุงก็ได้ออกมา แล้วเมื่อออกมาแล้วลุงก็เวลาหมอนัด
ลุงก็ต้องใช้เงินตัวเองไปกับค่ารักษาครับ
ไม่มีมาเยียวยาผมเลยอยากให้เขามาดูแลลุงด้วยเออเป็นการเงินการทองด้วยก็ตามลุงก็ไม่มีเนาะ เออเพราะในเมื่อเราเขาให้เราออกมาจากโรงพยาบาลแล้วคณะเราต้องเสียเงินเองอีกไปหาหมอ ทั้งค่ารถค่าเรือ ค่าหมอเราต้องเสียเอง แล้วเรา
ก็ไม่มีเนอะ อันนี้ก็นัดเขานัดไปไม่รู้จะมีตังค์ให้เขาหรือไม่มีวันที่เท่าไหร่ไม่รู้เขานัดไป คุณผู้ชมคะภรรยาของคุณลุงกสอนนะคะ
คุณนาค่ะอายุสี่สิบแปดปี
ก็บอกว่าหลังเกิดเหตุคู่กรณีไม่มาดูแล
ไม่มาเยี่ยม อ้างว่าไม่มีเงินให้ประกันจัดการทั้งหมด
เมื่อสิบห้ามีนาคมก็คือประกันของคู่กรณี
ไกลเกลี่ยนะคะก็คือเมื่อวานเนี่ยนัดคุยกัน
ก็เลยขอเงินสดจำนวนนึงเพราะว่าจะต้องจุนเจือครอบครัว
เจือตัวเองแล้วก็ดูแลสามีอะค่ะเพราะว่าออกไปขายของไม่ได้ไง
ไม่มีรายได้เลยนะคะแล้วด้วยอาการบาดเจ็บเนี่ย
หมอบอกว่าต้องนอนติดเตียงแบบนี้อย่างน้อยนะคุณผู้ชม
เดือนนะสี่เดือนนะรถพ่วงปิ้งไก่
ก็พังยับอยู่ระหว่างซ่อมแซมภรรยาเลยบอกว่า
โอ้โห ประกันปฏิเสธนะคะไม่ให้เงิน
บอกว่าต้องรอให้หายดีแล้วก็ประเมิน
เงินเยียวยากันอีกทีนึง ต้องรอให้หายดีก่อนเหรอคะ เหรอ

การใช้จ่ายมากเลยไหนจะค่างวดรถค่าเช่าบ้านอีกแล้วก็ให้ลูกอีกอย่างเงี้ย ลำบากมากอาทิตย์หนึ่งหมอเขาก็จะนัดไปเช็คครั้งหนึ่งใช่ไหมเวลาไปรถเราก็ไม่มี ไปแล้วก็ต้องค่ารถด้วยเวลาไปหาหมอเรา
ก็ต้องสำรองสำรองจ่ายเองด้วย ครั้งหนึ่งก็สองพันกว่าหรือสามพัน ตำรวจสนโชคชัยค่ะนัดไกล่เกลี่ยระหว่างคู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะคะ
ตำรวจบอกว่านัดเคลียร์กันสองรอบ แต่เบื้องต้นเนี่ย ครับ
มันติดปัญหาจากเรื่องของบริษัทประกันที่ต้องการเอกสารจากฝั่งผู้เสียหาย
ด้านคดีเนี่ยค่ะตำรวจบอกว่าตำรวจเองอะ
ปากคำผู้ต้องหาแล้วผู้ต้องหาก็รับสารภาพรอผลตรวจร่างกายจากแพทย์โรงพยาบาลเปาโล
ผู้บาดเจ็บเข้ารักษานะคะว่าโทษของคนที่ก่อเหตุมันจะหนักขึ้นหรือไม่
ก็จะหนักขึ้นสำหรับคนที่ก่อเหตุตอนนี้เนี่ยค่ะ
เตรียมแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
ทำให้ทรัพย์สินเสียหายแล้วก็จะสรุปสำนวนส่งอายการเพื่อฟ้อง
แต่ปัญหาคือเรื่องของเงินช่วยเหลือเยียวยา
เรื่องของน้ำจิตน้ำใจในการไปเยี่ยมเนี่ย
คือเวลามีเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยก็ไม่ผิดหรอกฮะ
ถ้าคุณจะบอกว่าก็ไปฟ้องร้องเอา ไปเรียกกับประกันเอาอะไรเอา
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเขาเนี่ยเขาเคยทำมาหากินได้
มีชีวิตเป็นปกติเนี่ยเขาต้องกลายสภาพเป็นอย่างนี้
ลูกเมียเป็นอย่างนี้จะให้เขาทำยังไงใช่ไหม
เยี่ยมยังไม่มีเลยมีครั้งเดียวกำลังใจยังไม่มีเลย
กลับกันไหมล่ะ ให้ให้คุณเป็นอย่างเขาไหม
แล้วให้เขามาบอกว่าอ๋อก็เดี๋ยวให้ประกันดูแล
อยากได้อะไรก็ไปฟ้องร้องเอา
อ่ากลับกันไหมอ่าหรือว่าถ้าถ้าคนที่เป็นคนขับรถ
มีข้อมูลทั้งสองฝั่งเออมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ